มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับทั้งรถใหญ่แล้วก็รถเล็กกันบ้างฮะ

ก็คือช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบางพื้นที่มีฝนตก
ช่วงเช้าบอกที่ตกที่พระราม
สองแต่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ตกนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สามโคกจังหวัดปฐุมธานี
เพราะว่าฝนตกถนนลื่นในพื้นที่
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุรถพ่วงถลายตกข้างทางไปเลย
และเหตุการณ์นี้ทำให้รถติดยาว ห้า กิโลเมตรค่ะ
พ่วงพลิกตะแคงตกลงในร่องน้ำ
ริมถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้านะคะ
อยู่ที่ตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ส่วนลูกพ่วงพลิกคว่ำอยู่ข้างถนน
ขวางการจราจรไปหนึ่งช่องทำให้รถติดยาวห้ากิโลเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานรถยกมาเคลียร์เส้นทางนะคะ
คนขับรถพ่วงเล่าให้ฟังบอกว่า
ขับรถพ่วงกลับจากกำแพงเพชร
หลังจากไปส่งข้าวที่สมุทรสาครเสร็จเรียบร้อย
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุฝนตกหนักค่ะถนนลื่น
รถคันหน้าก็ชะลอชะลอขับตามกันไป
ตัวเองเนี่ยตามมาที่หลังนะครับ
เบรกกระทันหันทำให้รถเสียหลัก
ถลายตกร่องน้ำข้างทาง
ตัวเขาเองสามารถปีนออกมาจากตัวรถได้

ส่วนที่กาลสินมีฝนตกเหมือนกัน
เพราะว่าภาคอีสานเปลี่ยนเป็นหนาวแล้วนะคะ

กรสินมีฝนตกถนนก็ลื่นค่ะ
ทำให้รถกระบะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
นายโชคดีจุธาวันคนขับรถกระบะ

หน้าตลาดสดทุ่งนาทองในเขตเทศบาลเมืองกาลสินตามปกตินี่แหละ
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังจะหักพวงมาลัยเข้าด้านซ้าย
แต่รถเกิดเสียหลักมันหมุนสะบัดไปชนเกาะกลางถนน
แล้วก็ถลายไปชนต้นไม้ซึ่งอยู่ข้างทางอีกที
ก่อนที่รถจะหมุนกลับมาอยู่ที่กลางถนนอีกรอบ

ไม่มีรถคันอื่นในบริเวณที่เกิดเหตุเลยนะคะในช่วงของการเกิดเหตุ
ส่วนตัวคนขับก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใด
มีเพียงตัวรถที่พังเสียหายทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ตำรวจประสานรถยกมายกรถคันนี้ออกจากพื้นที่เพื่อเปิดการจราจรค่ะ
บางพื้นที่ฝนเริ่มตกแล้วขับรถระมัดระวังนะคะ